ประกาศปิดอันดามันไม่ให้ชาวประมงออกเรือนะคะเพราะช่วงนี้เนี่ยปล่อยให้ปลาเขาวางไข่ เต่าก็เลยมาออกกำลังกายยามเช้ามาฟิตจริงๆ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วนะคะ
เป็นนักอนุรักษ์ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องมาดูแลสภาพแวดล้อมระบบนิเวศกันหน่อย
แล้วก็ที่สำคัญนะคะมาพยากรอากาศด้วยค่ะ
เราจะสังเกตว่าระยะนี้วันนี้ฟ้าค่อนข้างโปร่งโล่งดีแต่อย่าได้ประมาทไปค่ะ
เพราะว่ารักษณะของลมเนี่ยก็ยังมีผลส่งผลทำให้ฝนตกในหลายพื้นที่นะคะ
ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะตกกลางกลางประเทศแต่ไม่ถึงขั้นตกหนักค่ะคุณผู้ชม
แต่ถามว่าแล้วความร้อนเป็นอย่างไรร้อนแน่นอนนะคะ
่อมความร้อนปกคลุมประเทศไทยแถมอยู่แถบเมียนมาด้วย
เพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเดี๋ยวสงกรานค่ะ
คาดว่าจะมีฝนเทลงมาอีกหนึ่งรอบนะคะส่วนเรื่องของความร้อนวันนี้พกร่มได้
เพราะว่ากันทั้งแดดกันทั้งฝนด้วยนะคะช่วงบ่ายมาเนี่ยก็ร้อนหลายพื้นที่
เฉพาะตอนกลางของประเทศค่ะส่วนฝนค่ะคุณผู้ชมตรวจสอบกันแล้วกันนะคะ
ฝนจะตกลงมาพื้นที่ไหนเวลาใดกันบ้าง
เช้าเช้าแบบนี้ยังโปร่งโล่งดีนะคะแต่ถ้าหากว่าเริ่มซักสายสายไปจนเที่ยงแล้วค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าฝนเริ่มตกมาแล้วนะคะภาคตะวันออกแถบปราจีนบุรี
จันทบุรีตราดระยองแล้วก็พื้นที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
จากนั้นช่วงบ่ายสองบ่ายสามขึ้นมาจะเห็นเป็นภาพนี้เลยคือแทบจะทุกพื้นที่เลยนะคะ
ของประเทศไทยตกปานกลางเป็นบางแห่งที่เหลือก็จะครึ้มปล่อยเท่านั้น
พื้นที่ก็อาจจะแค่ลมเย็นเย็นนะคะส่วนคลื่นทั้งสองฝั่งสงบดีทะเลเรียบค่ะ
แต่สำหรับชาวประมงฝั่งอันดามันนะคะจะปิดทะเลนะคะ
ในช่วงของพื้นที่ปลายแหลมพันวาจังหวัดภูเก็ตไปจนถึงปลายแหลมหยงสตาร์ที่จังหวัดตรังนะคะ
เพื่อให้ปลาวางไข่ค่ะคุณผู้ชมส่วนพื้นที่อื่นอื่นเป็นอย่างไรวันนี้นะคะ
เราเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันไปที่นี่กันเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปดูปลาวางไข่ค่ะปลาวางไข่อุดมสมบูรณ์ทีเดียวนะคะ
ปลาตัวนี้มันคือปลาอะไรคุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
ที่นี่คือลำน้ำอิงอำเภอภูกามยาวจังหวัดพยาวค่ะ
ปลาที่ว่าคือปลาชะโดค่ะ
นักล่าปลาชะโดท่านนี้คือร้อยตำรวจตรีประพฤติวงชัย

เบ็ดมาได้ปลาชะโดตัวใหญ่หนักถึงสิบกิโลกรัม
ก็ต้องแบกบาขึ้นบากลับบ้านแล้วค่ะสิ่งนี้นะคะชาวบ้านบอกว่า
สะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์แม่ตัวใหญ่จริงคุณผู้ชมนะ
แบ่งกันก็คงได้หลายหมู่บ้านแล้วค่ะนะคะ
เห็นแบบนี้ก็ชื่นอกชื่นใจนะคะว่าแหล่งน้ำนั้นยังคงอุดมสมบูรณ์ดีอยู่
ยังไงก็ช่วยกันอนุรักษ์ดูแลกันต่อไปค่ะ ไปดูอีกภาพหนึ่งเป็นภาพของช้างป่าค่ะ
ภาพของโขลงช้างป่าที่เขาใหญ่กว่ายี่สิบตัวกำลังกินต้นไผ่และผลไม้
อยู่บริเวณตีนเขาที่ตำบลสาริกาจังหวัดนครนายก
จุดนี้ห่างจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะแต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นพื้นที่ประจำของช้างป่าไปแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีพลายสาริกาและพลายงาเดียวแวะเวียนมากินผลไม้ของชาวบ้านบ่อย
เพราะว่าบนเขาเนี่ยประสบปัญหาภัยแล้งแหล่งน้ำเริ่มน้อยลงนะคะชาว
ช้างป่าก็เลยร่นพื้นที่ลงมาขยายพื้นที่มากินผลไม้ของชาวบ้าน
แต่พอเข้าสู่หน้าฝนเนี่ยเดี๋ยวช้างป่าก็กลับขึ้นไปในพื้นที่ของเขานั่นเองนะคะ
ก็เป็นเรื่องของการปรับตัวนะคะไม่ว่าเป็นคนเป็นช้างเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่ต้องปรับกันไป
ส่วนเรื่องของการออกเรือเชื่อว่าชาวประมงทราบกันดีเพราะว่ากรมประมงก็ออกประกาศเตือนมาแล้วเช่นกัน
ส่วนนักท่องเที่ยวอย่างเราก็ช่วยกันดูแลสภาพแวดล้อมกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวฉันไปดูแลสัตว์น้อยใหญ่เหล่านี้ก่อนค่ะคุณผู้ชมแล้วกลับมาติดตามสภาพอากาศกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ ไกวเปลริมเลบ้านเรา ไปเดินตากลมไปชมภูเขา